รู้แน่เลย ขนมขนม อุ้ย นี่

รุ่นปานินกับรุ่นลูกปืนเนี่ยจะรู้จักไหมนะ ไม่น่ารู้

บวยแห้งอันแรก บวยแห้ง เฮ้ยเก่ง

และ อันที่สองเนี่ย เก่งอะลูก

กลับเลย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย

บ้าไม่เคยกินเพราะว่าทานแต่พวกพิซซ่า

อะไรอะ อ๋อ นมถังแตก

นี่คือเทียงจาบ๊วยแผ่นเก้าชิ้นนะครับ
ราคาสมัยเด็กๆผมบอกเลยว่า
ไม่ต้องมีเงินเยอะคุณก็ซื้อได้ เพราะมันถูกมาก

อันนี้คือขนมไม้หรือว่าตังเมกรอบ
อันเนี้ยสิบหกชิ้นถูกสุดเ ฮ้ย เฮ้ยนี่เดี๋ยวโถของจริงก็ถูกแล้ว อันนี้ของพี่ถูกกว่า ของ อัน นี้ถูกสุด ของ พี่ถูกกว่า อันนี้ถูกที่สุด
ของพี่ถูกกว่า เชื่อพี่ อันนี้ถูกสุด
วัยพวกเธอยังมีขายไหมตอนปฐม

ยังเคยเห็นอยู่ค่ะตามร้าน ของชำอืม

อะเราขออันนี้ อะ อันนี้ฉันเชื่อเธอ
อันที่เธอไม่ได้เลือกอันที่เธอไม่ได้เลือก
แต่รสชาติอร่อยนั่นคือแตงเมแตงเมขนมไม้
ราคาอยู่ที่

และจากนั้นมาและจากนั้นมา
หมากฝรั่งนกแก้วที่เธอไม่ได้เลือก

สิบบาท อะมี หวัง มีหวังมี หวังมีหวัง อะเหลือสองอันมีหวังมีหวังด้วย

มีวัง มีวังมีวังมีวังมีวัง มีวังมีวังมีวังมีวัง
เสียงจาบวยแผ่นต้องถูกกว่า
ถ้าเป็นสามสิบเก้าจะดีมาก
และราคาอยู่ที่

บ๊วยเซียงซาเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ตอนนี้ผ่านข้อสองมาแล้วรับราคา สี่พัน บาท
ข้อต่อไปที่รักทั้งสองคนปานินและลูกปืนจ๋า
ข้อต่อไปมีมูลค่า แปดพัน บาท

ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

เอาล่ะ ตอนนี้เจ้าทั้งสองคนได้เข้ามาอยู่ในโลกของไข่ค่ะ
ปกติเจ้าชำนาญเรื่องไข่หรือไม่
ปกติเราก็มีไข่อยู่แล้ว
ใช่เราต้องมีไข่อยู่แล้วเอออันนี้เป็นเรื่องจริง
เอาล่ะงั้นข้าจะอธิบายให้พวกเจ้าฟังนี่คือไข่ทั้งสามแบบที่อยู่ตรงนี้
อันที่หนึ่งคือไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งแผงมีสามสิบฟอง
อันที่สองไข่เป็ดหนึ่งแผงมีสามสิบฟอง
ส่วนอันที่สามตรงนี้ลูกเล็กลงมานิดนึงเป็นไข่นกกระทาห้าสิบฟอง
คำถามข้อที่สามของเธอมูลค่า แปดพัน บาท
ไข่แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ?

เวลาใส่ไข่เขาจะใส่ไข่นกกระทาแล้วแบบโตเกียว

น่าจะถูกไงหนูว่าแบบไข่นกกระทาก็อาจน่าจะถูกกว่า
เธอจะยืนยันไหมว่าไข่นกกระทาเป็นไข่ที่ราคาถูกที่สุด

ฉันจะเฉลยที่ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งแผงสามสิบฟองตรงนี้ราคาอยู่ที่
นี่คือไข่ที่เธอไม่ได้เลือก ราคาอยู่ที่

เราจะเฉลยไข่เป็ดหนึ่งแผงสามสิบฟองที่เธอไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

มีสิทธิ์ เธอพูดถูกทางเลยนะลูกปืน
เพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยยิ่งเป็นเป็ดไล่ทุ่งนะจะแพง
เพราะฉะนั้น ไข่นกกระทาห้าสิบฟองตรงนี้ต้องถูกกว่าแปดสิบสองบาท

และราคาไข่นกกระทาห้าสิบฟอง

ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า
ไข่นกกระทาเป็นไข่ที่ราคาถูกที่สุด
ทำให้ปานีและลูกปืนผ่านข้อที่สามมาแล้วค่ะ
ตอนนี้สะสมไปแล้ว แปดพัน บาท

เธอหนึ่งตัวช่วยเธอยังอยู่
และจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เธอจ๋าข้อต่อไปคำถามก็เหมือนเดิมเลย
ของที่ไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางคุณลุงด้านนู้นจ้ะ
นี่นะ ถ้ามันเหนื่อยมากมันไม่ไหว

เครียดอะไรอะเนี่ย เครียดเรื่องเมียสิ
มันไม่เข้าใจจริงว่าเราเนี่ยทำงานเหนื่อยขนาดไหน
ต้องมาถ่ายนู่นถ่ายนี่กลับบ้านก็ดึก
มันยังจะใช้เราซักผ้าอีก
โอ้ยตายแล้วก็เลิกไปดิ

ไอ้เราก็ลูกผู้ชายพอโมโหสุดตัวตะโกนสวนไปเลย

เธอซักเถอะเดี๋ยวพี่เอาไปตากเอง เธอซักเถอะเดี๋ยวพี่เอาไปตากเอง